เป็นสูตรของคุณพ่อมาอีกทีหนึ่งร้อยกว่ากว่าเนาะ ร้อยกว่า อ่าอาหารจากอาหาร influence influence ใช่ใช่ ใช่ใช่ มาอ่ามาจากประเทศจีนก็ผสมกัน ใช่ อ่าแรงบันดาลใจ มาจากประเทศไทยก็มี อ่า ผสมผสานกัน

ต้มไปประมาณสักสี่ห้าชั่วโมง

ช่วยลดคราบพลักล้ำกว่าที่คิด
ไหนใครกำลังรอชมรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องอยู่บ้าง
ยกมือขึ้นหน่อยแล้ว
โอ้โหรู้สึกว่าต้องมีคนยกมือเยอะแน่
มันช่างชื่นใจจริงเลยนะคะเนี่ย

มาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าค่ะ

เราได้เดินทางไปค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติ

เมนูเส้นสูตรต้นตำรับชาววังเก่าแก่กว่า หกสิบ ปี

เมนูเส้นฟิวชั่นสูตรเด็ดจากร้านอาหารอิตาเลียนเก่าแก่

และปิดท้ายด้วยเมนูก๋วยจับน้ำข้นเจ้าเก่าแก่

จากร้านก๋วยจั๊บจรัสพัฒน์กันมาแล้ว

เราย้ายไปกันที่ย่านพระขนง
อีกหนึ่งย่านเก่าแก่ในกรุงเทพมหานคร
และการเดินทางมาที่ย่านพระขนงแห่งนี้

และร้านที่มีเรื่องราวน่าค้นหา
รองว่าถูกใจคนรักเส้นแน่นอนค่ะ
ชิ้นปลาสูตรเก่าแก่ หนึ่งร้อย ปี จากร้านเต็งชัยฮวด ต่อด้วยโอกินาวะโซบะ เมนูเส้นพื้นเมืองและขึ้นชื่อจากจังหวัดโอกิ
ประเทศญี่ปุ่นที่ร้านโอกินาวาคินโจ

ตุ๋นนุ่มละมุนลิ้นที่ร้านแป้น
ปลื้มตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเฮียน็อต
ของเราก็พร้อมที่จะออกเดินทางกันแล้วไง

กว่าค่ะ สวัสดีครับชุมชนคนรักเส้นทั่วประเทศไทยนะครับผมเที่ยงตรงวันเสาร์แบบนี้พบกับผมวริศเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องรายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศไทยเพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ วันอยู่แบบนี้นะครับคุณผู้ชมยังไม่รู้จะไปไหน
ถูกต้องแล้วล่ะครับ เปิดช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ มาดูรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องนะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปตระเวนหาร้านเส้นย่านพระโขนงครับ มาดูกันว่าจะมีร้านอะไรเด็ด ๆ ให้คุณผู้ชมกันบ้างตามผมไปเลยครับ
เห็นด้านหลังเป็นบ้านคนอย่างนี้นะครับอย่าคิดว่าผมจะมาบุกบ้านใครนะครับแต่ข้างหลังนี้นะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปลาสูตรหนึ่งร้อยปีครับการันตีด้วยความยาวนานแบบนี้นะครับแน่นอนจะต้องอร่อยแน่เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ก่อนจะไปล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับ ขอแวะไปพูดคุยกับอาม่ารุ่นบุกเบิกกันก่อนดีกว่า อยากรู้แล้ว
ตำนานความอร่อยนี้มีที่มาที่ไปยังไงกันบ้าง

ถามกันครับว่าร้านเต็งใช้ฮวดเนี่ยขาย
ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งหือกล้วย กุ้งหือกล้วย แล้วก็

พอพี่สาวตายก็อายุก็ร้อยหนึ่งแล้วนะ
โอ้ต้องถามถึงจุดเริ่มต้นก่อนว่าว่า
คุณพ่อของอาม่าเนี่ยมาเมืองไทย

แล้วไอ้สูตรลูกชิ้นปลานี่เอามาจากเมืองจีนเลยไหม
ของคุณพ่อมาเขาแต่ก่อนเป็นตุ๊ดเป็นกุ๊กอยู่สัวเถา

ก็มีวิชาความรู้อยู่แล้วล่ะ

ตอนหลังก๋วยเตี๋ยวมีคนทำส่งก็ไม่ได้ทำใช่ไหม

บะหมี่เดี๋ยวนี้น้องชายก็เป็นคนสืบทอด

ถามถึงสมัยโบราณเนี่ยที่มาคุณพ่อมาขายลูกชิ้นเนี่ย

แรก ใช้อยู่หน้าหน้าโรงแรมหน้าโรงแรมแคปิตอล

แล้วก็หับหับแล้วขายอยู่ตรงหน้ารถราง
รถรังอยู่หน้าบ้านบ้านอยู่ทางไหนสมัยก่อน ก็ขายลูกชิ้นปลานี่แหละผลตอบรับเป็นยังไงครับ เจริญกรุง อ่าขายดี พอขายดีก็พอดีร้านเขาจะ
เวลาไปจ่ายตลาดก็นั่งรถ
ใส่ไว้บนหัวกับพี่สาวคนละใบไปตลาด

กินของอร่อยต้องใจเย็นคนก็มาต่อคิวกันเต็มเลยเลย
ห้องเดียววันห้องเดียว แล้วพอคนเต็ม นั่งตามบันได
ทานกันนั่งอย่างนั้นเลยนั่งกินตอนบันได
ก็แสดงว่าคนเยอะมากเลย นั่งตรงหน้าบ้าน
แล้วอาม่ามาสืบทอดกิจการคุณพ่อต่อ
ไม่ไม่สืบทอดล่ะพอมาแต่งงานมาก็มาเริ่มเองที่พระขนง
ก็เอาสูตรของคุณพ่อนี่แหละที่เราเรียนรู้มาเนี่ยมาทำเปิดร้านของเราเองเลย
ใช่พอเรามาเปิดร้านปุ๊บมาถึงใครก็รู้จัก
เพราะว่าตั้งแต่เล็กเราอยู่หน้าร้านใครก็รู้จัก
นี่ลูกลูกลูกสาวอาแปะนี่นี่ลูกสาวอาแปะใครก็รู้จัก
ใหม่ใหม่ก็ทำปลาไม่กี่โลเครื่องก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ครับ
จะไม่สอนไม่อะไรให้ให้ดูเอาเอง
เพราะว่าเราเป็นคนอยู่ใกล้ชิดพ่อไงงานทุกอย่างเราก็เก่งกว่าคนอื่นอะ
ตอนนั้นขายชามเท่าไหร่สมัยห้าสิบตังค์ห้าสิบตังค์.

วันหนึ่งขายได้สักสองร้อยกว่าบาทก็ดีใจแล้ว
ขายอยู่ตลาดพระขนงเวลานี้ยังอยู่ เป็นเป็นศาลศาลเจ้าแต่ก่อนยังไม่ได้มาเปิดร้าน ครับ
พอตลาดโต้รุ่งเขาก็ถมถนนเราก็เลยมาเซ้งที่อำเภอ
เซ็งที่ปากซอยห้าสิบสี่ขายอยู่ห้าสิบปี
พอครบสัญญาเขาก็ขอตีคืน
พอตรงนั้นหมดสัญญาปุ๊บตรงนี้เป็นที่ว่างเฉยๆก็ ซื้อผ่อนไง
แล้วก่อนสมัยก่อนถูกตารางวาละพัน โอ้
สุดท้ายตัดสินใจมาทำที่บ้านดีกว่าไม่ต้องเสียค่าเช่าด้วย
ยังไงมาปลูกไว้ที่บ้านแล้วใครก็จะมากิน
ไม่เคยล้มเหลวอะครับย้ายที่ไหนขายที่ไหนก็ขายดีอืม

ก็จะเห็นได้ว่าเฉพาะเชลล์ชวนชิมอย่างเดียวเนี่ยมีตั้งสามใบสี่ใบจนถึงอันนู้น
น่าสนใจที่สุดก็คือเชลชวนชิมที่เป็นป้ายเหล็กนี่เหรอฮะ
ป้ายเหล็กนี่ มียี่สิบอันเองไม่เคยเห็นเลย
ในประเทศไทยมียี่สิบมียี่สิบร้านที่ได้ ในเมืองไทยมียี่สิบอัน
ตอนนี้ได้มาปีพศอะไรครับ ปี
แล้วป้ายเหล็กนี่ได้มาได้ยังไงทำไมถึงได้เหตุผล
สีก็บอกว่ามาหลายครั้งรักษาคุณภาพดี อืม ถ้าทำเหมือนเดิมทุกอย่าง
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราจะเป็นคนลวกเอง
ก็เลยได้ป้ายเหล็กเลยซึ่งมีแค่ยี่สิบป้ายในประเทศไทย

นี่เป็นหนึ่งในยี่สิบนะฮะเป็นเครื่องการันตีว่าร้านนี้นี่เขาของมีของดีจริง
หลังๆก็คนหมึกแดงนะแล้วก็อะไรของคนหมึกแดง
ก็มีป้ายของหมึกแดงหลายใบยังไม่ติดไม่หมดเลย
โอ้โหเป็นเครื่องการันตีนะครับว่าร้านนี้นี่เขาอร่อยจริง
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตบุกเข้าไปในครัวเลยนะ
ว่ามีขั้นตอนวิธีการทำอย่างไรถึงมีชื่อเสียงได้ยาวนานขนาดนี้นะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมขอบคุณมากครับ
ถึงช่วงเวลาของการบุกไปล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับกันแล้ว
อาม่าก็ขอส่งต่อให้ทายาทรุ่นที่สี่มาเป็นผู้ให้ความรู้กับเราค่ะ
ว่าแล้วก็ไปพบเขากันเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับอาม่าครับ

ช่วยมาตั้งแต่เรียนจบครับเจ็ดแปดปีครับ
ทำไมเราถึงเลือกที่มาทำงานร้านลูกชิ้นของเรา
ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เขาทำมานานนะครับ
เราก็อยากจะรักษามันเอาไว้ครับ
เดี๋ยวคุยกันยาววันนี้มาดูในเรื่องของ
สูตรลูกชิ้นร้อยปีกันก่อนดีกว่านะฮะ
มีตัวไหนบ้างที่เป็นสูตรเก่าแก่ของทางตระกูล

ลูกชิ้นปลาสามชนิดตัวนี้เนี่ยมันใช้ปลาอะไรบ้างในการทำ
โดยทั่วไปแหละครับมันจะเป็นสามชนิด

มีปลาปลาข้างเหลืองกับปลาไซตอครับผม

ลูกชิ้นปลานี่คือเบสมันจะคล้ายกัน

ก็เริ่มจากการ เอาเนื้อปลามาแยกกับก้างแล้วก็บดครับ

แล้วก็เข้ามาเครื่องตีตีสักระยะหนึ่งแล้วก็ปรุง

ปรุงก็ด้วยน้ำตาลเกลือธรรมดาครับ
แล้วก็ก็ใส่เครื่องขึ้นรูปก็แล้วก็แช่แช่น้ำร้อนน้ำเย็นครับ ให้มัน

ครับผมเสร็จแล้วก็ต้มแล้วก็เรียบร้อยครับ

การทำลูกชิ้นของร้านเต็งชัยฮวดในสมัยก่อนนะคะ
จะมีส่วนผสมของเนื้อปลาอินซีอยู่ด้วย
ซึ่งอาม่าเล่าว่าคุณภาพของเนื้อปลาอินซีในสมัยนี้

ปัจจุบันเนี่ยจึงตัดการใช้เนื้อปลาอินซีออกไป
และปรับสัดส่วนในการใช้เนื้อปลาชนิดอื่น
เพื่อเป็นการรักษามาตรฐานคุณภาพของวัตถุดิบ
และให้ลูกค้าได้ทานลูกชิ้นปลาที่อร่อยไม่เปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ
ส่วนหือกล้วยก็คือเป็นเส้นแล้วเอาไปทอด

มีวิธีการทอดมาเคล็ดลับในการทอดทอดยังไง
เพื่อให้มันจะได้ไม่ไม่ดำจนเกินไป
เราต้องการให้ขอบมันเหลืองสวยทองใช่ไหม อันนี้ก็เป็นไงแล้วลูกชิ้นกุ้งอะทำไง ใช่ครับ
ลูกชิ้นกุ้งนี่ก็เริ่มด้วยการบดเหมือนกันนะครับ

กุ้งเป็นกุ้งสองชนิดกุ้งกุ้งเหลืองกับกุ้งดำครับ
บดแล้วเราก็เอามาใส่เครื่องตีผสมกับมันหมูนิดหน่อยครับ

อันนี้ก็คือสี่ลูกชิ้นที่เป็นตำนานของทางร้าน

มายาวนานกว่าหนึ่งร้อยปีนะครับผม
ฟังเรื่องราวของลูกชิ้นปลาและลูกชิ้นกุ้งก็ทำเอาท้องร้องไม่หยุดแล้วล่ะ
ขอตัวไปหาอะไรรองท้องสักครู่เดี๋ยวกลับมายั่วน้ำลายกันต่อในช่วงหน้าค่ะ